หลายคนเขาก็ไปตั้งคำถามในโซเชียลเขาก็เหมือนกับว่าเป็นการทำโพลเล็กนะ
ว่าอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเราควรเริ่มต้นเช็คที่อะไรกันก่อนดีนะครับ
มาเป็นอย่างแรกไปดูกันก่อนเลยนะครับ
หลายคนให้ความสำคัญในการเช็คเรื่องของที่ปัดน้ำฝน ใช่ไหมมันใกล้ตัวเรามากฝนต เอออันนี้สำคัญ
จะมีเสียงแบบเนี้ยเวลาปัดแล้วเนี่ยมันก็จะไม่สามารถทำให้เรามี ทัศนวิสัยในการมองที่ดีได้เ พราะบางทีมันจะเป็นเส้นๆไง อะเปลี่ยนได้ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับอย่างต่อมาฮะที่ควรจะเช็คกันในช่วงหน้าฝนแบบนี้ระบบเบรก อะลองอ่านตามนี้นะคุณผู้ชมนะเขาบอกว่าให้เช็คระดับน้ำมันเบรกเนี่ยไม่ต่ำกว่ามถูกต้องค่ะ อืม ค่ะิลและไม่เกินแม็กซ์
คือเช็คสภาพสีน้ำเบรกด้วยหากสีดำเข้มต้องเปลี่ยนอะอย่างนี้ละ
กันคุณผู้ชมหลายคนอาจจะยังแบบงงๆเอ๊ะสุดท้ายต้องดูยังไงในเรื่องของน้ำมันเบรกเป็นไปได้เข้าศูนย์ให้เขาเช็คดีที่สุดนะครับ ต่อมายางรถยนต์ฮะ ยางรถยนต์ที่เขาบอกว่ายางที่ดอกมันร้อน ก็ คือถ้าเกิดว่ามันแทบจะเกลี้ยงแล้วเนี่ย ค่ะ อื ม
มันจะเสียหลักได้ง่ายเพราะว่าขับไปตามเส้นทางที่มีน้ำเนี่ยความสามารถในการรีดน้ำ
อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าดูไม่เป็นเข้าศูนย์เลยครับคุณผู้ชมครับ
อะระบบสุดท้ายก็คือระบบสัญญาณไฟส่องสว่างอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าฝนตกหนักเลยนะน้องใบตองคุณชิสา
แล้วโดยเฉพาะเบรกหลังบางคนเบรกไฟไม่ติด
นั่นก็ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าฝนมันตกลงมาหนักแล้วเป็นท้องฟ้าที่มืดครึ้ม
อันนี้ไฟมันสำคัญ เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คกันด้วยนะครับจริง
บางครั้งบางคราวเราไม่รู้ตัวน้องใบตองบอกว่าไอ้ไฟลงไฟหลังไฟเบรก
คือเราไม่มีทางรู้เลยครับบางทีไฟเบรกมันไม่ติด
หรือว่ามันติดอันนี้ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ผมว่าทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมา
เข้าศูนย์ไปเช็คได้ปัจจุบันเนี่ยศูนย์บริการเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมาย
ไม่ต้องตามยี่ห้อก็ได้ เนาะศูนย์ต่างมันมีเยอะฮะ ใช่
ค่ะนะคะเพื่อความปลอดภัยยังไงก็ตรวจสอบด้วย